วันนี้ไปดูเรื่องของการแปลกแหวกเอ็กกันบ้างดีกว่า
จะพาไปดูหอระคังรูปกระติบข้าว
ยิ่งใหญ่สวยงามตระกาลตา

ติดตามกันเลยในช่วงแปลก แหวก เอ๊ะ แปลกแหวก เอ๊ะ
พาคุณผู้ชมมาที่นี่เลย

ทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัด

ที่นี่มีสิ่งปลูกสร้างสุดแปลกตา
หอระคังรูปทรงกระติบข้าว
เป็นหอระคังที่แบบว่าไม่เหมือนใครจริงนะ

ตัวหอระคังเนี่ยเป็นรูปทรงกระติบข้าว
ที่มีขนาดฐานกว้าง

ส่วนบนยอดเนี่ยทำเป็นลักษณะรูปทรงกลม

เขาบอกว่าถ้ามากราบไห้แล้วได้มาได้ดูที่นี่ด้วยเหมือนกับว่าได้โชคได้ลาบตามที่เขาเขียนเอาไว้นี่
เขียนคำว่าอะไรโชคดีมั่งมีมั่งคั่งยั่งยืน
โอ้โหคำสิริมงคลทั้งนั้นเลย
เป็นประโยคที่ดีใช่ไหมล่ะประชาชนทั่วไปเขาบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นหรอก
แต่พอมาที่วัดแห่งนี้เออมันก็ดูแล้วเนี่ยแปลกหูแปลกตาดิ
ไปถามเจ้าอาวาสฮะท่านบอกว่าจุดเนี้ย
เดิมทีเป็นถังน้ำปลาปลาเก่าที่เลิกใช้งานไปแล้ว
ก็เลยดัดแปลงถังน้ำปลาปลาเก่าให้เป็นหอระคัง
เขาบอกว่าทำให้เป็นรูปทรงกระติบข้าวเนี่ย
มันก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านนางโอกนะ
รวมทั้งเป็นการระลึกถึงอาชีพดั้งเดิมของบรรพบุรุษฮะ
เพราะส่วนใหญ่ที่นี่เขามีอาชีพเสริมจากการทำนา
คือการสารกระติ๊บข้าวเหนียว

ทำมานานเป็นร้อยปีนะ

ขึ้น กระติบข้าวเหนียว ขึ้นชื่อนะ เออถ้าไปที่นี่คุณอย่าลืมซื้อกลับมาสิ ซื้อข้าวเหนียว ขึ้นอุ้ยสวยเนาะ ซื้อซื้อกระติบข้าวเหนียวเหรอ
ด้วย เออ เปิด
มาโบ๋ว้ายไม่มีข้าวเหนียว เออ เราก็ซื้อข้าวเหนียวใส่เองสิ เออแต่เขาทำสวยนะ ใช่

เพราะมีหลายวัดหลายที่ที่น่าสนใจ
ทั่วประเทศไทยเดี๋ยวจะค่อยเอามาให้ดูกันครับ